เส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วจ้าตอนนี้ได้เวลาไปทานเส้นอนาชาติกันบ้างวันนี้เป็นคิวของเฝอกระดูกอ่อนที่เป็นสูตรเก่าแก่ของชาวเวียดนามแท้ๆมาปรุงให้เราได้ทานกันเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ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
แล้วจากวิศวกรแล้วมันมาเปิดร้านอาหารได้ยังไงอะ
เราเก็บมันมาตั้งแต่เราเรียนหนังสือจบ คือชอบมาก อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้แสดงออกมา
สุดท้ายมันปิดตัวเองไม่ไหว

ก็คือทำควบคู่กันไป ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็
เหมือนกับเราก็ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้

ร้านของเราก็เลยมีการตกแต่งแบบที่ว่ามีงานศิลปะด้วย

อันนี้วาดรูปเป็นเพื่อนที่เป็นศิลปินมาวาดให้
แต่ว่าหลักคือเราจะเป็นคนออกแบบอย่างโคมไฟ

ที่เราเอางานเป็นงานวิศวกรรมเนี่ย
มาทำออกมาให้เป็นงานศิลปะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไอเดียของเราแล้วก็เราก็เอาช่างจริงเลยอะ

ก็จะเห็นได้ว่าจากโคมไฟแบบนี้
เราเอาท่อน้ำเนี่ยมาต่อเป็นโครงสร้าง

มาที่นี่จะได้ทานอาหารประเภทอะไร
ที่นี่คนที่มาทานที่นี่หลักๆก็คือ

เฝอซี่โครงหมูยอของเราเนี่ย
คือจะเป็นอะไรที่แบบบางวันเนี่ยขายอย่างเดียวเลย

อะไรอย่างนี้ ขาย หลายอย่าง มากขายอาหารเวียดนาม ขายแหนมเนืองปากหม้อยวน คือเวียดนามทุกอย่างเนี่ยเรามารวมกันหมดเลยอยู่ที่นี่ แล้วจริง Plummer ขายอาหารอะไรล่ะ เมนูอาหารหลัก อืม อืม คือจริงๆ The Plumber คือร้านอาหารเวียดนาม ที่มีอาหารเวียดนามหลากหลาย แต่ เมนูเส้นที่ขึ้นชื่อคือเมนูเฝอ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอชิมเฝอหน่อยคิดว่าจะอร่อยขนาดไหน นะครับผมไปชิมกันเลย ใช่ค่ะ ได้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความ
หลงไหลในรสชาติอาหารเวียดนามจนนำมาสู่การทำเป็นอาชีพหลักของตัวเอง
เดี๋ยวเรามาชมและมาชิมกันค่ะว่าผลงานการปรุงเฟอและก๋วยจับยวนของสถาปนิกสาวคนนี้จะเด็ดแค่ไหน
พร้อมแล้วก็ไปรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ
ซึ่งเมนูขึ้นชื่อคือเฝอเวียดนามนี่เองนะฮะ
แต่บนโต๊ะนี้มีเมนูมากมายเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ที่อยู่กับคุณน็อตคือเฝอซี่โครงหมูยอนะคะ

อันนี้จะคือขึ้นชื่อมากก็คือลูกค้ามาก็ต้องทานตรงนี้ นะคะ ครับผม
แล้วก็ต่อไปก็คือก๋วยจับยวนอันนี้จะเป็นก๋วยจับรวมพิเศษ อืม
เราก็จะใส่ทั้งซี่โครงหมูยอใส่ทั้งกุ้งเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความหลากหลาย
ให้กับลูกค้าเผื่อจะทานแล้วก๋วยจั๊บมันดูธรรมดาไปอืม
ก๋วยจับยวนกับเฝอนี่มันต่างกันยังไง
ก๋วยจับยวนจะเป็นเส้นกลมเหนียวเป็นเส้นสดนะคะทานก็จะหนึบหนึบกว่าแต่ว่าเฝอก็จะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
แต่ความพิเศษคืออยู่ที่ชุดนี้

ชุดนี้คือมีกะปิ แล้วก็พริกกระเทียม พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียมสด

ได้เลยคือจะเป็นรูปแบบเป็นการดิฟแล้วก็กินเป็นคำๆหรือว่าจะใส่ลงไปในเฝอเลยก็ได้ อืม
มันจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวที่ดูธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ธรรมดาขึ้นมา โอ้โห
ถ้างั้นเดี๋ยวขอชิมเฝอกันแล้วกันเนอะว่ารสชาติเป็นยังไง
สำคัญเฝอเนี่ยที่อร่อยมันคือน้ำซุปอะนะน้ำซุปต้องอร่อยจริงจริง
น้ำซุปของเราก็คือเหมือนกับว่าอันนี้จะเป็นสูตรของคุณแม่
คุณแม่ก็คืออย่างที่รู้ว่าเหมือนกับแม่เราทำอะไรก็ต้องอร่อยที่สุดอยู่แล้วถูกไหมคะ ถูกต้อง
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาว่าเออมันทำยังไงถึงอร่อยอะไรอย่างนี้
คือคุณแม่ก็จะมีความประดิษฐ์ประดอยหรือว่าความใส่ใจในในน้ำซุป
วันแรกที่เราเปิดร้านคุณแม่ก็มาทำให้เลยว่ายูต้องทำรสชาตินี้ให้ลูกค้าทาน
แล้วก็จะมีลูกค้าชอบแล้วก็ติดอกติดใจในรสชาติของเฝอหรือน้ำซุปของของคุณซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่คุณแม่บอก นะคะ อืม
แล้วสูตรเด็ดน้ำซุปของแม่อยู่ตรงไหนบอกได้ไหมใส่อะไรทำไมมันถึงเข้มข้นอย่างนี้
ใส่กระดูกเล้ง นะคะเยอะมาก แล้วก็ แล้วก็ใส่กระดูกขาตั้งด้วยคือของทางร้านจะไม่จะไม่ใช้ผงชูรสเลยนะคะ ครับ เยอะมากเลยอ่า
หรือว่าสารปรุงแต่งที่มันจะนอกเหนือไปจากความธรรมชาติของอาหารเนี่ย ทางร้านแทบจะไม่ไม่มีเลยนะคะ อืม อืม
คือให้มันมีความเด่นในของที่เราใช้อะ
บีบมะนาวใส่กะปิคั่วลงไปหน่อยหนึ่ง

เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าใส่ด้วยก็จะจัดจ้านเลย

ที่บอกว่าเด่นที่กระดูกอ่อนแล้วของเราเนี่ยกระดูกอ่อนของเราเป็นยังไงครับเด่นยังไง
กระดูกอ่อนของเราเนี่ยค่ะการคั่วของกระดูกอ่อนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับรสชาติทั่วไปเพราะว่าเราจะใช้หอมแดง

ลงไปคั่ว ใช้น้ำน้อยๆก็คือคั่วใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งจนกว่ากระดูกจะนุ่ม
ค่ะแล้วกลิ่นเขาก็จะมีความหอมซึ่งแตกต่างจากกระเทียม
นี่มันมันนุ่มจริงจริงเนอะแต่ไอ้เทคนิคเนี้ยเอาไปคั่วกับหอมเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ย
คือมาจากของเอ่อจากขอมนี่คือมาจากคนเวียดนามแท้ๆเลยค่ะ อ๋อสูตรเวียดนามเขาทำแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อืมเราก็เลยยึดถือเอาสูตรดั้งเดิมเนี่ยมาทำของเราด้วย ใช่ค่ะค่ะ
เมนูนี้ล่ะอะไร อันนี้จะเป็นหมี่กะทิอุดร นะคะ อ้าว ไม่ใช่เวียดนามนะอยู่ใกล้กัน
จริงจริงอุดรกับคนอุดรเนี่ยก็จะมีความเป็นคนเวียดนาม อ่า อยู่บ้างอืม
ผสมผสานเพราะว่าเราเติบโตมาในวัฒนธรรมที่อยู่ด้วยกันอะ ครับ
ที่อุดรต้องไปทานหมี่กะทิกับคนเวียดนามนะ อันนี้ก็จะคลุกเข้าไปกับเส้นได้เลยค่ะ ทานยังไงเนี่ยอันเนี้ย
สมมุติเราก็ตักเส้นออกมาใช่ไหมแล้วก็น้ำนี่คลุกเข้าไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
นี่นะ สมมุตินี่ น้ำนี่คลุกเข้าไปน้ำนี่ใส่อะไรบ้าง ค่ะ ค่ะ
ในในนี้ก็จะมีกะทิสดนะคะแล้วก็มีหมูหมูสับมีเต้าหู้นะคะแล้วก็มีพริกแกง พริกแกง
ค่ะแล้วก็มีไข่ด้วยค่ะ ค่ะถ้าจ้างเลยคุณน็อตบีบมะนาวนิดนึง มีใส่ไข่ด้วยนะฮะผม
บีบมะนาวสักหน่อยนึงลองดูซิว่าไอ้ หมี่กะทิเวียดนามรสชาติจะเป็นยังไง
อืม
อันนี้มันจะหอมกะทิหอมเครื่องแกง แล้วก็มีรสหวานนิดหน่อย ใช่ค่ะ ค่ะ
บีบมะนาวเข้าไปมันก็เปรี้ยวอมหวานรสชาติดีเลยน่าถูกปากคนไทยเลยทีเดียวนะครับ
นี่อ้าวขอลองชิมนี่หน่อยอันนี้ก็คือก๋วยจับยวน รวมพิเศษ
รวมพิเศษค่ะซึ่งก๋วยจับยวนเขาใส่กะปิด้วยไหม ไม่ใส่ ไม่ไม่ใส่
แต่ลูกค้าก็จะชอบทานกะปิที่ร้านมากก็จะแบบขอด้วยบางครั้งก็เอาก๋วยจั๊บอะแต่ขอกะปิอะไรอย่างเงี้ย

ชอบแล้วเราก็เกิดมาในวัฒนธรรมที่ว่ามันมีเวียดนาม
เข้ามาสอดแทรกกับชีวิตเราตั้งแต่เด็กตื่นเช้า
ต้องไปทานก๋วยจั๊บยวนไปทานเฝอ
ไปทานอาหารเวียดนามมาก่อนไปโรงเรียน

ก็เลยซึมซับกับวัฒนธรรมของอาหารเวียดนามมา

ก็เลยอยากเอาความอร่อยก้นขวดคุณแม่

ตอนนี้เปิดมาเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ

ก็มีคนรู้จักมากขึ้น

ใช่มันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจอย่างเดียว

สุดท้ายเราก็ได้มาตามความฝันของเราก็คือ
การเปิดร้านอาหารบทผสมผสานกับงานศิลปะ

มายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหน
แล้วก็อยู่ในเส้นลาดกระบังประมาณซอยลาดกระบัง

โครงการนี้ใหญ่มากจริง

เปิดสิบโมงนะคะแล้วก็ปิดสามทุ่มค่ะ

ไม่เคยหยุดเลยมาได้เลยแต่มาตามเวลาที่เปิดแล้วกัน

วันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่ป๊อปปี้ครับผม ครับ ขอบคุณค่ะ
เป็นการรวบรวมร้านที่ลงตัวเลยทีเดียวนะคะ

เพราะได้ชิมและชมเรื่องราวของเมนูเส้นที่หลากหลาย
มากที่มาหลายรสชาติ
เชื่อว่าแฟนคลับเล่าเส้นเป็นเรื่องคงจะอิ่มใจอิ่มท้องไปตามๆกัน
แต่การเดินทางของเล่าเส้นเป็นเรื่องยังไม่หมดนะคะ
เพราะสัปดาห์หน้าเราจะพาไปทานเมนูเส้นเด็ดที่ย่านลาดกระบังกัน

ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดที่เคยสร้างสถิติยอดขายสูงสุด หนึ่งพัน ชามต่อวัน

ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มีเครื่องเทศในน้ำซุปถึงสามสัญชาติ
ที่ร้านดงบางก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสูตรเกาหลี
วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ